แต่ฟังทูตอิสราเอลไปแล้วคุณผู้ชมก็ต้องฟังทูตปาเลสไตน์ด้วย
เป็นองค์กรอิสระในประเทศไทย
เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในศักดิ์ศรีสิทธิมนุษยชน
และอำนาจอธิปไตยของชาวปาเลสไตน์
เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับ
และอิสราเอลเจรจาหาข้อตกลงหยุดยิงก่อน
เพื่อหาข้อยุติบนกฎหมายและมติของสหประชาชาติครับ
และพวกเขาเรียกร้องให้รัฐบาลอิสราเอล ยกเลิกสิ่งที่ทำอยู่
ก็เผยว่าสถานการณ์สู้รบเนี่ยยังน่าห่วงครับยังดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง
จึงกระทบต่อการช่วยเหลือตัวประกันที่จะทำได้ต่อเมื่อมีการหยุดยิงเท่านั้นครับ อืม
ดังนั้นต้นสังกัดของแรงงานที่ไม่สามารถจะติดต่อได้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าถูกจับกุม ตัวบ่ได้กับพาสปอร์ตมา ค่ะ
และประสานทางการของประเทศแรงงานนั้นๆเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนติดต่อการช่วยเหลือครับ
ในกรณีของตัวประกันท่านบอกว่าในขณะนี้เนี่ยการการสู้รบ ยังดำเนินอย่างต่อเนื่อง
และยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยิง เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับ
ที่จะเข้าไปตรวจสอบว่าขณะนี้ตัวประกันที่ถูกจับอยู่ในกาซาเนี่ยมีตัวประกันจากชาติใดบ้าง
ในส่วนของการที่จะช่วยเหลือเนี่ยท่านได้ชี้แจงว่าการช่วยเหลือจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเจรจาหยุดยิงก่อน
หลังจากหยุดยิงแล้วมันมีความปลอดภัยสูงที่ทางหน่วยงานทางด้านนานาชาติที่จะเข้าไปเจรจาเพื่อที่จะขอให้มีการอนุญาตปล่อยตัวประกันนะครับ
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยสถานะของเหตุการณ์มันยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นนั้น
ข้อความหรือว่าข้อมูลต่อไปนี้เนี่ย
ที่ผมฟังวิเคราะห์มานะ เรื่องของการจับตัวประกันอ่าว่า ไงดอม
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม ฟังแล้วอาจจะใจชื้นได้เล็กน้อย

ปาเลสไตน์ก็ไม่ได้อยากจะไปดึงชาติอื่น
มาเป็นคู่ขัดแย้งเพิ่มหรอกฉะนั้น
ตัวประกันที่ถูกจับกลุ่มอยู่แล้วเป็นชาติอื่น

มีความเป็นไปได้ว่าจะรอดชีวิตนะ

เคยมีคำแถลงมาจากกลุ่มฮามาส บอกว่าทุกๆการโจมตีครับ

ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีรายงานแบบนั้นเกิดขึ้นเลย